ใกล้จะเข้าฉายเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะคะ
โดยทางทีมผู้สร้างคุณแดงธัญญานะคะก็ได้ถือเลิกดีเมื่อเช้านี้
ร่วมพิธีปลุกเสกเหรียญปกปักรักษาที่วัดโพทองโดยมีพระครูวิสิตพิทยาคม
เป็นผู้ทำพิธีปลุกเสกเหรียญเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะซึ่งทางทีมผู้สร้างภาพยนตร์
นาคีสองตั้งใจจัดทำขึ้นเพื่อเป็นวัตถุมงคลเพียงหนึ่งหมื่นเหรียญ
เพื่อมอบให้กับประชาชนที่จองตัวชมภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในวันที่ สิบแปด
ตุลาคมนี้ทั่วประเทศนะคะ นอกจากนี้พี่แดงธัญญาก็ยังได้เผยถึงอาการของสามีพี่ออฟ
พงพัฒน์หลังออกจากโรงพยาบาลบำรุงราชกลับไปรักษาตัวที่บ้านนานเกือบสอง
สัปดาห์ว่าตอนนี้เนี่ยพี่อ๊อฟมีอาการดีขึ้นตามลำดับนะ
ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีพยาบาลมาทำกายภาพบำบัดให้ที่บ้านเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ส่วนในวันรอบกาล่าภาพยนตร์นาคีสองที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
หลายคนก็ลุ้นว่าจะได้เห็นพี่อ๊อฟมาร่วมงานหรือไม่ซึ่งพี่แดงเองก็ยังไม่ขอคอนเฟิร์มนะคะ
ก็คงต้องรอลุ้นในวันงานอีกทีนึงค่ะ
กลับมาบ้านแล้ว ก็เกินคาดนะเขาดีขึ้นเลยคืออยู่โรงพยาบาลจะนอนมันก็หลับ
คือคนไม่เคยป่วยไม่เคยอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกหงุดหงิดมาก
จนแบบเขาขอร้องพี่บอกว่าเขาจะออกแล้วเขาอยากออกอะไรอย่างนี้
ก็เลยไปบอกคุณหมอ คุณหมอก็อนุญาตโดยการที่เขาก็จะตั้งทีมมาจากทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ให้เข้ามาที่บ้านพี่สี่วันในหนึ่งอาทิตย์
ดีขึ้นเลยอะค่ะก็ดูแบบสดชื่นทานได้ทานได้เยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูว่าเขาเหมือนกำลังใจดีแล้วก็อยากหายอะค่ะ
ก็พูดพูดกับเขาแล้วเขาก็นิ่งแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอาขอดูใกล้อีกทีค่ะ
ก็อาจจะไม่แน่อาจจะไปก็ได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะเพราะตอนที่พี่อ๊อฟป่วยเนี่ยหลายคนตกใจ
เพราะว่ามีอาการเส้นเลือดในสมองตีบไม่ใช่เรื่องเล่นนะคุณผู้ชม
เสี่ยงที่จะเป็นอมภาษณ์ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อาการดีขึ้นตามลำดับก็มีการนัดพยาบาลไปทำกายภาพบำบัดนะคะ
ส่วนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะไปร่วมงานกาล่านาคีสองได้หรือไม่
แข็งแรงขนาดนี้พี่อ๊อฟไปได้อยู่แล้วยังไงก็ส่งกำลังใจไปด้วยนะคะ